หยุดหยุดหยุดหยุด

เดี๋ยวนี้ทางกรมการขนส่งทางบก

เพื่อขอรับใบอนุญาตขับรถล่วงหน้า

ว่าแต่แล้วผมจะต้องทำยังไงล่ะครับพี่

โดยให้บริการจองคิวอบรมล่วงหน้า

เพื่อขอรับใบอนุญาตขับรถล่วงหน้าได้
ทุกสำนักงานขนส่งทั่วไทยเพื่อร
สำหรับผู้ประสงค์ขอรับใบอนุญาตขับรถยนต์
รถจักรยานยนต์ รถยนต์สามล้อ

โดยพัฒนาเว็บไซต์ให้มีการใช้งานที่ไม่ซับซ้อน

รับใบอนุญาตขับรถตามขั้นตอนดังนี้

เพื่อให้ผู้ใช้งานกรอกประวัติและจองที่นั่งอบรม
โดยต้องกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน

ระบบจะแสดงหน้าจอการจองที่นั่งการอบรม
จากนั้นทำการเลือกหลักสูตร
จังหวัด สำนักงานกรมการขนส่งทางบก
เลือกเดือนและปีที่ต้องการจะทำการจอง
เมื่อระบุรายละเอียดที่ต้องการครบเรียบร้อย

จะต้องกรอกเลขบัตรประชาชนและรหัสผ่านที่ระบุไว้
เพื่อยืนยันตัวตนก่อนเข้าใช้งานทุกครั้ง

การลงทะเบียนจองที่นั่งอบรมภาคทฤษฎี

ทั้งคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต สมาร์ทโฟน